โอ้โหเมื่อวานนี้ เป็นเป็นจุดจับตามองเลย เออ

คือเราก็รู้กันอยู่ว่าที่ผ่านมาคือพี่อุ๊ก็สนับสนุนฝากฝั่งรัฐบาลเดิม
ก็คือทาง ลุงตู่ ใช่ทีนี้มีการไปสัมภาษณ์ ลุงตู่แล้ว ลุงตู่แล้ว
พอไปสัมภาษณ์รายการแล้วบางทีในออนไลน์
เขาจะเอาคำบางคำมาพาดหัว

แล้วพอคนแชร์ต่อไปคนก็จะเข้าใจว่า
ทำนองนี้ที่พี่อู๋พูดออกมาเนี่ย
หมายความว่าลุงตู่ควรพอสวควรจบใช่ไหม
คนแชร์กันเยอะมากจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วทีนี้เราก็เลยอยากรู้ไงว่า

เพราะว่าเมื่อวานนี้ ที่มีการแชร์กัน

บอกว่าต่อให้คุณอู๋เป็นเอฟซีของลุง
สวก็ต้องหยุดเคารพเสียงประชาชนถูกไหม
คุณอู๋ก็ตอบว่าแบบใช่ก็ต้องยอมรับ

เผยว่าสวไม่ควรดันทุรัง

ให้ประเทศไปต่อได้แล้วก็ไม่แตกแยก
ทีนี้เราก็เลยต้องถามพี่อุ๊ย้ำอีกทีหนึ่ง

พี่อู๋บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นก่อนบริบทของการสนทนาของพี่
เนี่ยดอมฟังนะ คือพี่จะบอกดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมแบบนี้ อ่า
นายพิธาชนะการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นต้องยอมรับกติกาเสียงข้างมาก
แล้วก็ต้องปล่อยให้พิธาเป็นนายก
หากจุดยืนของพิธาไม่สร้างความแตกแยก
ไม่สร้างความขัดแย้งไม่ได้นำพาประเทศไปสู่จุดเสี่ยง

เพราะว่าตอนที่เราสัมภาษณ์ไมค์เดี่ยวพี่อุ๊เนี่ยนะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่อุ๊
คุณพิธาจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไหม
ลองฟังพี่อู๋ตอบค่ะ
คือมันอาจจะเป็นเรื่องของการตัดประโยคมาประโยคนึงนะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขานำมาเราก็ต้องให้พรรคเพื่อพรรคก้าวไกลเนี่ย

ซึ่งมันเป็นการยอมรับเสียงส่วนใหญ่

เชียร์คุณพิธาไหมอุ้มไม่เชียร์นะคะ
ในความคิดเห็นของอุเนี่ยอุคิดว่าอุ้งอิง มีความเหมาะสมมากกว่า
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องไม่แตะมหนึ่งหนึ่งสองแน่นอน
คุณพิธาฟอร์มรัฐบาลไม่ได้พรรคการเมืองลองดูสิ
เป็นการมองคุณต้องมองดิมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมคุณอุ้งอิ๊งถึงอาจจะฟอร์มรัฐบาลได้
เพื่อไทยฟอร์มรัฐบาลได้แน่นอน
ยังไงเพื่อไทยก็ฟอร์มรัฐบาลได้แต่ว่าคุณพิธาฟอร์มรัฐบาลไม่ได้
ได้ยินไหมคะ ยังไงเพื่อไทยก็ฟอร์มรัฐบาลได้

แล้วพี่อู๋ยังบอกอีกว่าคุณอุ้งอิ๊งเหมาะมากกว่าพิธา
ใช่ก็นี่แหละถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น
กับก้าวไกลจนถูกร้องเรียนจนถูกยุบพัก
คือพี่อู๋บอกว่าคนที่จะมานั่งเก้าอี้นายกนะ
คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
คนที่จะมานั่งเก้าอี้นายกก็คงจะหนีไม่พ้นเสียหนูอนุทิน

อันนี้คือบางช่วงบางตอนที่เมื่อวานนี้ค่ะ
ได้ไปคุยกับพี่อุ๊แล้วก็ได้ฟังในมุมมองของพี่อู๋

บางทีตัดบางช่วงบางตอนมาเป็นบางคำ
แล้วคนก็เลยจะเข้าใจว่าอ้าวพี่อู๋เคยเป็นเอฟซีลุง
เอานี่คราวนี้พี่อุ๊ยยังบอกเลยลุงตู่ควรพอสวควรจบ
ครับคือก็จะเห็นท่าทีของทั้งสวแล้วก็พี่อุ๊หฤทัยด้วย
ที่บอกว่าเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ
น่าจะเป็นจุดตัดที่ทำให้คุณพิธาอาจจะไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
คุณผู้ชมเราก็ต้องนำเสนอทุกฝ่ายเลย

อย่างเมื่อสักครู่พี่น้ำแข็งบอกว่าเวลาในอินเทอร์เน็ตเขาตัดมา

อยากให้เปิดใจรองรับฟังสววันชัยสอนสิริคุณผู้ชมฮะ
สววัญชัยหลายคนก็ยังสงสัยกับจุดยืนของท่านอยู่
ท่านโพสต์เฟซบุ๊กบอกจุดยืนท่านไม่เปลี่ยนนะ
เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยและตามความต้องการของเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
แล้วอาจารย์วันชัยก็ขอทำความเข้าใจว่าสิ่งที่โซเชียลไปปะติดปะต่อให้เหมือนกับว่า
ท่านพูดว่าให้พระเก้าไกลไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
แล้วก็เอาคำพูดบางช่วงบางตอนมาตัดต่อขยายความไปสารพัดสารเพ
สววัญชัยยืนยันว่าไม่ใช่ความจริง
เพราะก่อนจะมาถึงข้อความที่ชาวเน็ตเอามาตัดต่อกัน
ท่านได้อธิบายไว้ว่าถ้าโหวตไปแล้วพักเก้าไกลได้เป็นรัฐบาล
ก็เป็นไปตามที่เสียงส่วนใหญ่โหวตให้
แต่ถ้ามันโหวตแล้วไม่ผ่านเนี่ยแล้วไม่ได้เป็นเนี่ย
ก็ต้องให้คนอื่นเขาตั้งรัฐบาลต่อไปสิ
แล้วพระเก้าไกลก็ไปเป็นฝ่ายค้าน
อันนี้มันเป็นตามคันลองของรัฐธรรมนูลตามหลักการปกติเลย
อาจารย์วัญชัยบอกโดยส่วนตัวแล้วยืนยันว่าหนึ่งเลย
ใครรวมเสียงสอสอได้ข้างมากก็โหวตให้คนนั้น
เป็นไป ตามหลัก ประชาธิปไตยและ ตามความต้องการ มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ

และสามเพื่อความ สงบ เรียบร้อย ของบ้าน เมืองครับคุณผู้ชมฮะยังไม่ถึงหนึ่งต่อ พัน คนนะ คะ ส่วนคน
ดังนั้นถ้าจะฟังความเห็นของท่าน
ก็อาจจะต้องไปฟังตลอดทั้งบทสัมภาษณ์เลย
ถ้าฟังบางช่วงบางตอนอาจจะไม่ได้บริบทที่ชัดเจน
สวอีกท่านหนึ่งครับ สววุฒิพันธ์วิชัยรัตน์
สวท่านนี้ทำจดหมายเปิดผนึก
แล้วเป็นที่แชร์กันอย่างกว้างขวางเลยในโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้
ท่านบอกว่าการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
คนออกไปใช้สิทธิมากเป็นประวัติการ
และพรรคก้าวไกลได้คะแนนนิยมมากที่สุด
ระบอบประชาธิปไตยย่อมได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล
ผู้มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพรรค
ย่อมเหมาะสมจะได้รับการสนับสนุนให้ทำหน้าที่นายก
ในฐานะที่ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภา
เคยรับราชการรับใช้ชาติบ้านเมืองมาตลอด
ก็ต้องขมขื่นกับความแตกแยกขัดแย้งในบ้านเมือง
ก็ขอแสดงเจตนารมณ์ภายใต้บทเฉพาะการรัฐธรรมนูญ หกสิบ
ขอสนับสนุนให้แคนดิเดตนายก
ในบัญชีพักการเมืองที่มีจำนวนสอสอมากที่สุด

เพื่อจะลงไว้ซึ่งความสมารณฉันในบ้านเมือง
และสอดคล้องกับฉันธามติของมหาชน
แม้ว่าจดหมายเปิดผนึกของท่านสววุฒิพันธ์

แต่ถ้าเป็นไปตามนี้นั่นคือคุณพิธาครับ